ไปต่อกันที่เหตุนี้ที่จังหวัดกระบี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โอ้โห
คือถึงขั้นที่จริงแล้วก็เป็นเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกัน
เป็นเพื่อนคนงานอยู่ดีไม่รู้ยังไงอีท่าไหน
ก็ไปแทงกันจนอีกฝ่ายเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ถูกแทงเข้าไปถึงหกแผลนะคะสำหรับคนตาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
เข้าไปตรวจสอบจริงเนี่ยตัวผู้บาดเจ็บเนี่ย
มีเพื่อนคนงานด้วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านะคะ
แล้วก็ไปพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบชื่อคือนายสิทธิโชคชูสวนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
โดยสภาพเขาเนี่ยถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าที่บริเวณชายโครงซ้ายสองแผล

แล้วก็ยังมีต้นซ้ายต้นแขนซ้ายสองแผลต้นขาอีกสองแผลรวมทั้งหมดหกแผลด้วยกัน
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่พอถอก็เลยไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุหน่อย
ไปที่บ้านพักคนงานบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
แล้วอยู่ภายในสวนปามด้วยที่อำเภอเหนือคลองที่จังหวัดกระบี่นี่แหละ
ปรากฏพอตำรวจไปถึงที่บ้านค่ะ
ไปเจอเลยเจอคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
เขานั่งรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่เลย
ก็คือนายสารวุฒิขาวดำอายุยี่สิบสามปี
แล้วก็เจอเป็นอาวุธมีดด้วยนะคะเป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณสามสิบเซนติเมตร
เจ้าตัวรับสารภาพเลยนะบอกผมก่อเหตุจริงผมแทงนายสิทธิโชคจนตายจริง
อ้าวสราวุธสราวุธยอมรับแต่สราวุธไม่ได้พูดถึงสาเหตุการ

ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนต่อค่ะที่สถานีสภ.เหนือคลองนะคะ
ในบ้านจริงพบร่องรอยคราบเลือดของผู้ตายหลายจุดเลยนะคะ
ทางด้านเพื่อนคนงานที่พักอยู่ติดกันชื่อว่านางสาวปวริสาดำสง

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันนะ
ไม่เห็นจะมีเสียงดังเสียงคนทะเลาะอะไรกันเลย
ส่วนตัวเธอกับสามีเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนคนงานอีกคน
กำลังจะเตรียมไปตกปลาที่หน้าบ้าน
ก็ทำเรือเตรียมกันไว้จะไปตกปลา
เห็นคนตายวิ่งออกมาแล้วมาขอความช่วยเหลือที่หน้าบ้าน

ทุกคนก็เลยรีบพาตัวนะคะทางด้านของนายสิทธิโชค
ส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิต
ทีนี้มีข้อมูลจากเพื่อนคนนี้นะคะที่เป็นเพื่อนคนงาน
บอกว่าคู่นี้ชอบมีปากเสียงกันประจำค่ะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่สำนักสงฆ์นะคะบ้านทุ่งสาครค่ะ
ที่นี่ก็เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายสิทธิโชคคนตายนะคะ

พ่อของนายสิทธิโชคเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า
เชื่อว่าเรื่องนี้เกิดจากอาการหลอนของตัวคนก่อเหตุหรือเปล่า
หวาดระแวงแล้วคิดว่าน่าจะตั้งใจฆ่านะ

ถามจากเพื่อนคนงานที่อยู่ด้วยกันมาแล้ว

ก่อนเกิดเหตุสิทธิโชคเพื่อนเนี่ยลูกชาย
ลูกชายไปช่วยเพื่อนคนงานทำเรืออยู่หน้าบ้าน

ผู้ก่อเหตุเดินตามเข้าไปแล้วลงมือก่อเหตุเลย
พ่อบอกน่าจะลงมือแทงมาจากด้านหลัง

ตาที่รู้มันก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเลยใช่ไหม ไม่ไม่ไม่คือแต่ว่าไอ้ตัวนั้นตัวที่นั้นมันเว่งไปเองมันละเว่งไปเอง ละเว่งไปเอง คือจบร้อนจบละเวงเอง ซึ่งลูกเบาพอในปกติมัน
ไม่เคยห้าเหลืองไม่เคยใช่ไหมไม่ห้าเหลืองไม่เคยมันกระเปือนมันได้ตั้งปี
ใจตึงนี่ผู้ใดหายว่า
มีอะไรก็คือช่วยเหลือ
คือไม่ไม่ตั้งใจเท่คุณเท่มัวไหม
แต่นี่คือผมว่ามันก็
อันนี้เรามองว่าเขาน่าจะตั้งใจเลย
เฉยผมเต็งก็จุดสำคัญพี่
แต่ตู้โพตู้หัวใจได้เลย
พ่อยืนยันแบบนี้ว่าน่าจะตั้งใจ
แต่ตำรวจบอกว่าสอบปากคำคนก่อเหตุ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เจตนาฆ่าแน่นอน

ไปทำร้ายเขาก่อนแต่อย่างไรก็ตาม
ตำรวจต้องสอบสวนต่อนะคะตอนนี้เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วเรื่องของการตรวจสารเสพติดเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่ได้พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงแต่อย่างใดนะคะแล้วเรื่องของการที่ว่าเขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันด้วยค่ะ